คุณผู้ชมมาดูงานแกงกันบ้างดีกว่า

เคนภูมิไม่ได้เห็นคลิปอะไรแบบนี้นานแล้วนะ
แต่บอกเลยว่างานนี้เคนภูมิไม่ได้ทันตั้งตัวค่ะ

ไหนใครช่างเมาว่าเคนภูมิกับเอสเธอเขาเลิกกัน

ไถฟีดจนนิ้วจะหงิกรูปของรูปคู่ว้ายไม่มีจ้า
ก็คนหนึ่งเป็นพระเอกสายเขียวปลูกต้นไม้ทั้งวัน
ส่วนอีกคนหนึ่งก็เป็นแม่สาวดาวเต้น
อะเด้งซ้ายอะเด้งขวาเด้งหน้าอู้เด้งหลัง
แต่บอกเลยแมงเม้าเลิกเต้าข่าวนะจ๊ะ
รูปคู่ไม่มีแต่ขอเสิร์ฟอีกทีเป็นคลิปเลยค่ะ
อุ๊ย อุ๊ย

คิดว่าจะหวานจับจิตจับใจ
ที่ไหนได้ก็ฟาดไข่เอ้ยตอกไข่ใส่เหม่งไปเลย
มีแปดก็มีประโยชน์ดีเหมือนกันนะคะเนี่ย
แบบนี้การันเตอร์ถูกการันตีนะจ๊ะ
ว่ายังรักกันดีมาก
แสบใช้เล่นนะยายเอสเธอ
แกล้งกันดีนะ เขาศีลเสมอกันเขาน่ารักทั้งคู่